สวัสดีครับวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับหลายคนกังวลเรื่องของสถานการณ์ฝนเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับ
ฝนที่ตกลงมาก็ทำให้การสัญจรทางท้องถนนในกรุงเทพมหานครเป็นอัมพาตในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
วันนี้ครับมีแนวโน้มที่อาจจะต้องเจอฝนตกหนักตกนานอีกเหมือนเมื่อวานนะครับเพราะว่าปัจจัยตัวเดิมยังคงอยู่
นี่คือกลุ่มฝนที่เกาะตัวในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มฝนที่หลังจากนี้เป็นต้นไป
ก็มีแนวโน้มที่จะเข้ามามีบทบาทในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงกรุงเทพ
นี่คือภาพจำลองเมื่อวานนี้นะครับกลุ่มฝนจากในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยมีการพัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่กรุงเทพ
จะสังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นมีขนาดใหญ่นะครับอันนี้เป็นการ เพลย์ภาพอย่างรวดเร็วนะครับจึงทำให้สังเกตว่ามีการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะช่วงเย็นนะครับเป็นช่วงที่กระแสลมแรง ดังนั้นจะทำให้ อิทธิพลของกระแสลมเนี่ยนะครับมีการเอากลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมเยอะเป็นพิเศษ
ช่วงเวลาอื่นๆนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์วันนี้กันหน่อยนะครับนี่ช่วงประมาณห้าโมงนะครับก็พบว่ากลุ่มฝนนั้นยังคงมีการกระจายตัวในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ซะส่วนใหญ่นะครับหลังจากนั้นครับช่วงใกล้ๆช่วง ค่ำครับจะสังเกตว่าเริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่มาจ่ออยู่นะครับนั่นก็หมายความว่าตั้งแต่ช่วงประมาณทุ่มนึงเป็นต้นไปฝนจะค่อยๆเข้ามามีบทบาทในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็คำนวณต่อไปจนถึงวันพรุ่งนี้ก็จะพบว่าฝนนั้นยังคง
โอกาสตกต่อเนื่องนะครับดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งใช้รถใช้ถนนต้องระวังด้วยนะครับส่วนอุณหภูมินั้นหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปท้องฟ้าจะเริ่มอึมครึมนะครับอากาศที่เคยร้อนก็จะค่อยๆเย็นลงตั้งแต่วันพรุ่งนี้และนี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่ต้องเตรียมรับมือกันต่อไปนะครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ